คุณผู้ชมคะช่วงนี้ฝนตกหนักหลายพื้นที่หลายพื้นที่มีน้ำท่วมนะคะ
ที่วัดน้ำท่วมที่สมุทรปราการค่ะแล้วปรากฏว่าคือต้องมีการชาปนกิจศพพอดี
อืมแต่น้ำท่วมแบบนี้ค่ะโอ้โหก็เลยกลายเป็นว่าที่นี่เป็นเมนลอยน้ำแห่งเดียวในโลก
พระท่านบอกนะคะดิฉันไม่ได้พูดเองนะคะครับคือพระท่านโพสต์คลิปนี้แล้วก็บอกว่า
นี่คือเมนลอยน้ำแห่งเดียวในโลกพระมหาบุญสมสุรเสนนะคะ
วัดชัยมงคลตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
นี่เป็นภาพเมื่อวานคือฝนตกหนักน้ำท่วมอะค่ะ
ก็เลยเนี่ยน้ำท่วมอย่างที่เห็นญาติโยมก็จะต้องเข็นโลงลุยน้ำ
เวียนรอบเมนสามรอบก่อนที่จะนำขึ้นไปประกอบพิธีชาปนกิจ
คือน้ำท่วมประมาณสักหัวเข่าได้อะค่ะคุณผู้ชมรถก็ขับไม่ได้
ไกลแบบนี้ไม่คิดอะไรมากก็ดูเหมือนเป็นเมนลอยน้ำจริง
หลายคนก็ไปแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ว่าเป็นมิติใหม่
ของการแห่โลงลุยน้ำมิติใหม่ของการเผาศพ
แต่จริงจริงแล้วนี่คือความเดือดร้อนนะคะ อืม
นี่คือความเดือดร้อนที่ทางวัดขอความอนุเคราะห์ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปแก้ไขให้หน่อย
ครับ เพราะญาติโยมที่จะเข้ามาจัดงานเขาก็เดือดร้อนลำบากนะคะ นี่ค่ะ ครับ
ที่วัดชัยมงคลตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ ทางพระมหาบุญสมก็
ให้ข้อมูลถึงสถานการณ์ล่าสุดณตอนนี้นะคะครับบอกว่าหลังจากเดินเครื่องสูบน้ำไป
วันนี้ระดับน้ำก็ลดลงจนใกล้เป็นปกติอย่างที่เห็นนี่ค่ะนี่คือภาพล่าสุดนะคะ